เอาละครับคุณผู้ชมฮะในขีดเส้นใต้เมืองไทย
กับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในวันนี้
เอาไปเกาะติดเรื่องของการเมืองต่างประเทศ
นั่นคือการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐกันหน่อยนะฮะ
เรื่องของการแสดงสปิริตของนักการเมือง
แม้ว่าเป็นประเทศต้นแบบของระบอบประชาธิปไตย
แต่มันก็มีแบบการโจมตีออกมาว่าบางคนไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง
บางคนที่ว่านั้นก็คือ นะฮะ มันก็ดูย้อนแย้งไงใช่ไหมคะ
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพครับ

ครับ วันนี้ขอขีดเส้นใต้เรื่องการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐหน่อย
ซึ่งสักครู่หนึ่งคุณจุธารัตน์คุณอรัชพรคงจะเพิ่มเติมในในเรื่องความคืบหน้า
แต่ว่าประเด็นสองสามประเด็นผมคิดว่าที่เราควรจะได้เห็นจากการเลือกตั้งคราวนี้
คือหนึ่งสปีริตของคนที่เป็นผู้นำหรือคนที่กำลังจะเป็นผู้นำ
อย่างที่คุณบุ๊ก อย่างหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ย
พาดหัวว่าทรัมป์ชิงประกาศ เราชนะแล้ว ทั้งที่ยังนับคะแนนไม่เสร็จ
อีกฉบับหนึ่งพาดหัวว่าชิงประกาศชัยชนะ ทรัมป์ไบเดน ต่างมั่นใจนั่งประธานาธิบดี
แล้วก็มีหัวข่าวที่บอกว่าแข่งกันเดือดจ่อถึงขั้นฟ้องศาล
สิ่งที่จะฟ้องศาลนี่แหละครับ ขอขีดเส้นใต้อธิบายหน่อย
คือเขาจะจะฟ้องสารดีกาฝ่ายทำนะ คือสารสูง
เขาจะฟ้องให้สารสั่งหยุดนับคะแนนจากบัตรเลือกตั้งที่ส่งมาทางปรายศนีย์
ซึ่งจะมาถึงหลังวันเลือกตั้ง เพราะว่าลึกๆเนี่ยทรัมป์เขาเชื่อว่า
บัตรที่เลือกตั้งล่วงหน้าที่ผ่านมาทางส่งมาทางปรายศนีย์นั้นเนี่ย
ส่วนใหญ่เป็นคะแนนเสียงของฝ่ายใบเดน
แล้วตรงนี้ท่านผู้ชมควรจะทราบไว้ด้วยนะครับว่า
ผู้พิพากษาสารดีกาหรือสารสูงเนี่ยมีเก้าคน
ก่อนหน้านี้เนี่ยในเก้าคน ห้าคนเนี่ยเป็นที่รู้กันว่าอิงอยู่กับฝ่ายรีพับลิกัน
อีกสี่คนอิงอยู่กับฝ่ายเดโมแครต
แต่ว่าล่าสุดมันมีตำแหน่งว่างไปอีกตำแหน่งหนึ่ง
ทรัมป์เพิ่งแต่งตั้งคนไปแทนคนเก่าหนึ่งคน
ก็เท่ากับว่าตอนนี้อิงอยู่กับรีพับลิกันเนี่ยหก

อันนี้ก็ต้องดูว่าสารจะว่ายังไง

อันนี้จะเป็นการทำลายความน่าเชื่อถือ
ของระบบเลือกตั้งหายไปเยอะเลย
เพราะต้องส่งกันถึงศาลแล้วให้สารตัดสิน
มามีคำถามว่า
เมื่อประกาศผลออกมาแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับแผ่นดินอเมริกา
เรื่องทางเศรษฐกิจอะไรต่ออะไรเนี่ยมีคนพูดกันเยอะแล้ว
แต่นำไปสู่ความกังวลนี้
ตอบว่าเขาไปดูตัวเลขการซื้อขายปืนในช่วงนี้

มีคนเข้าเข้าออกออกร้านปืนซื้อปืนกันมากผิดปกติ
มีรายงานว่าบางวันวันเดียวมีคนไปซื้อปืนกว่าสองแสนกระบอก
แล้วมีตัวเลขว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมามาจนถึงวันนี้
มีคนซื้อปืนเพิ่มขึ้นมา

อันนี้เป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าคนเขาเอาไว้ป้องกันตัว
ผลพวงจากเกิดการจลาจลเรื่องผิวสีที่ว่ามันนั่นแหละ
และคราวนี้ถ้าทรัมป์แพ้แล้วทรัมป์ไม่ยอมแพ้
แล้วซ้ำประกาศลุยประกาศสู้
แล้วกองเชียร์ของทรัมป์พลอยบ้าดีเดือดเข้าไปด้วย

นี่คือคำถามที่น่าห่วงใยมาก

คราวนี้ถ้าทรัมป์พลิกกลับมาชนะนะครับ
ถึงตัวเลขจะเห็นในจอเนี่ย

ถ้าทรัมป์กลับมาชนะ
สำนักโพลทั้งหลายสำนักวิเคราะห์ทั้งหลาย

ต้องทบทวนเรื่องการวิเคราะห์
เรื่องการทำโพลกันใหม่แล้วล่ะ

สำนักโพลส่วนใหญ่สื่อส่วนใหญ่

ออกมาในแนวเดียวกันหมดว่า
ไบเดนชนะแทบทั้งนั้น
อันนี้ถ้าเป็นอย่างที่ว่าเนี่ย

มันจะเป็นการหน้าแตกรอบสอง
เพราะว่าคราวก่อนสี่ปีที่แล้วจำได้ไหมครับ
โพลทุกสำนัก สื่อทุกสำนัก
ออกมาในแนวว่าฮิลลาลีชนะทั้งนั้น
แล้วชนะอย่างล้นหลามด้วย
สุดท้ายทรัมป์เป็นฝ่ายชนะ
อย่าลืมนะครับว่าอเมริกาเนี่ย
เขาเป็นเจ้าตำรับทำโพล

เรื่องที่ต้องติดตามต่อหลังการเลือกตั้ง
ประธานาธิบดีคราวนี้ผ่านพ้นไป
คือความแตกแยกของคนอเมริกาครับ
ปัญหาสังคมอเมริกันที่แบ่งคั่วแยกข้าง
ที่ทรัมป์เป็นประธานาธิบดี
ซึ่งมีการพูดกันมากว่า

ก่อให้เกิดการแตกแยกในสังคมอเมริกันมากที่สุดยิ่งกว่าประธานาธิบดีคนไหนๆในประวัติศาสตร์
ปรากฏการณ์หลังทรัมป์เป็นประธานาธิบดีเมื่อสี่ปีก่อน ทำให้ครอบครัวแตกแยก
เพื่อนสนิทมิตรสหายเลิกคบกันเพื่อนบ้านในระแวกเดียวกัน
ไม่มองหน้ากัน มองหน้ากันไม่ติด
อันนี้ไม่ใช่เป็นคำพูดลอยนะครับ เพราะมีข้อมูลที่เขาไปสำรวจเรื่องเหล่านี้มา
แล้วก็ก็เป็นข้อมูลเชิงประจักษ์ ว่าบางครอบครัวมีปัญหาถึงขนาดแตกแยกกัน
อันนี้ก็เหมือนเหมือนบ้านเราที่เคยแบ่งเป็นเสื้อเหลืองเสื้อแดง
เมื่อหลายปีที่ผ่านมาใกล้เคียงกันครับแต่ดูเหมือนว่าคราวนี้
อเมริกาจะหนักกว่าเรา พี่น้องที่ทะเลาะกันขึ้นศาล
ก็มีประวัติเป็นคดีความชัดเจน มีหลังครอบครัวที่เลิกกัน
ก็ก็มีเรื่องราวปรากฏชัดเจนไม่ได้พูดลอย
บ้านเราเนี่ยเสื้อเหลืองเสื้อแดงแต่อเมริกาเนี่ยเขาแบ่งเป็นสีแดง
เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็มีสัญลักษณ์ว่าพักไหนสีแดงพักไหนเป็นสีน้ำเงิน
เรื่องนี้มันดีหน่อยตรงที่ว่า ถ้าไบเดนชนะเนี่ย
ไบเดนประกาศว่าถ้าเขาได้เป็นประธานาธิบดี
เขาจะทำให้การแตกแยกกลับมาสมานฉันท์ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ซึ่งอาจจะยากครับแต่ว่าเขาจะพยายามทำ
แต่ปัญหาก็คือว่าถ้าทรัมป์ได้ไปต่อนะสิ
อาการแตกแยกของสังคมอเมริกัน มันคงต้องหนักกว่าเดิม
ผมหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาพูดคุยเพื่อจะให้เห็นว่า
ความแตกแยกของประชาชนอันเกิดจากผู้นำประเทศเป็นเหตุ
น่ากลัวครับที่ไหนไหนก็น่ากลัว
ความแตกแยกของประชาชนอันเกิดจากผู้นำเป็นเหตุ
คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณปุ้ยครับ